เวลาเราตั้งชื่อเนี่ยนะเราก็มีแรงบันดาลใจมาจากดาราที่เราชอบ
พ่อแม่เราดูดารามาก็ชอบมาตั้ง

นะคะนะแล้วก็สมัยนี้ก็เป็นยังไงอะพี่

เออก็มันได้อยู่มาสรพงษ์ชาตรี

ขยับมาหน่อยก็เป็นไงพี่เจดอย่างนี้พี่เจษฎาพร

คุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดนี่ต้องให้ลูกชื่อนี้
เฮ้ย วชิรวิทย์มีแต่คนหล่อเธอ

คล้ายกันหมดเลย แล้วเรียกทีเดียวเขาหั่นสามเลยนะ

บอกเลยว่าจับใจสาวมากเลยนะคะ

แต่ว่าเสน่ห์เนี่ยน้องแพรวมากเลย
เรียกว่าเป็นอีกหนุ่มที่มาแรงตอนนี้เลย
แล้วก็กำลังไต่ความฮอตนะ

งานละครน้องริวมาแน่นมาสุดแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องนิดนึงค่ะ
คนชื่อวชิรวิทย์หลายคนมาก

ก็พอใช้ได้ครับ

ก็เออเดี๋ยวเสียน้ำใจ ครับผมก็ก็น้อมรับ

แต่แล้วเปลี่ยนชื่อเขาวชิรวิทย์แรกผ่านไป

คนนี้ไม่กรี๊ดไม่ได้คุณวอร์มลูกคอรอเลย

แฟนคลับเขาอยู่ทั่วทุกมุมโลกแล้วตอนนี้แล้วไปโชว์ตัวประเทศไหนห้างแตกตลอดนะ

คือเรียกได้ว่าน้องเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่โด่งดังอยู่ระดับแถวหน้าของวงการแล้วความหล่อออร่ามากขึ้นทุกวัน
ฉันจดชื่อไว้ก่อนวัชิราวิทย์ไม่ได้เอาไปตั้งชื่อลูกนะ

โอ้ย

พระเอกละครเย็นจากวิกสามพระรามสี่อีกหนึ่งคน
หนุ่มคนนี้เนี่ยนะขึ้นแท่นเจ้าพ่อละครเย็นแล้วเด้อ
เพราะเล่นเรื่องไหนเรตติ้งปังทุกเรื่อง

แล้วด้วยความหล่อของน้องออกัสเนี่ยต้องบอกว่าดีงาม
หน้าไทยยิ้มหวานและไม่อยากจะเมาส์นะ

กล้ามเขาน่ะแก่งกล้าวสุด
คุณผู้ชมดูด้วยภาพให้มันเป็นหลักฐานคาตากันไปเลยนะคะ
เขาม้างานดีมากบอก
อยากกินมะพร้าวห้าวในสวน
แต่ก่อนอื่นก่อนใดเราต้องเรียกชื่อเขาให้ถูก

ที่เรียกวัชิรวิทย์ว่าพระวิระชิต
เลยนะหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ
ชิรวิทย์ท่องไว้ชื่อนี้หล่อแน่นอน
คือฟังชื่อแล้วรู้เลยนะว่าคนนี้ที่ชื่อนี้ต้องหล่อ
เชอรี่ก็เลยจะเก็บเอาไว้ไปขอพระแม่รักษมีหรือเปล่า

แต่ฉันอยากเปลี่ยนนามสกุลมากกว่า